คุณผู้ชมค่ะคุณชายรัฐถมยาได้มีโอกาสสัมภาษณ์พิเศษ
ซึ่งจะมาคุยกันถึงบทบาทของการเป็นเจ้าภาพในการประชุมในครั้งนี้
รวมถึงความคาดหวังที่จะได้จากการประชุมค่ะ
เจ้าภาพจะการมีความคิดถูกใจจากทุกคนเพราะที่เราต้องรู้สึกว่า
และมันไม่แก่ความคิดถูกต้องค่ะแต่ความคิดค่ะที่นี่เป็นการตก

บอกว่านี่คือภาพของพวกเขาและพูดถึงว่าพวกเขาจะทำอะไร

ในภาพที่นี่พวกเขาจะได้รู้สึกว่าพวกเขาจะทำงานแบบนี้
แต่พวกเขาไม่ทำอย่างนั้น
และพวกเขาซึ่งสงสัยว่า๒๐๑๕จะเป็นประตูดี
สำคัญปีที่สำหรับมนุษย์ที่จะทำ
สำคัญ ดังนั้นฝรั่งเศสในฐานะเจ้าภาพ
เพื่อที่จะปลอดภัยและสร้างการปลอดภัย
อย่างที่เกิดขึ้นในโคเปรนเฮงกัน
โคเปรนเฮงกันเป็นสิ่งที่สงสัย
แต่ที่สิ่งที่สงสัยเป็นสิ่งที่สงสัย
คุณภาพธรรมดาเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่สงสัย
เราคิดว่าโคเปรนเฮงกันเป็นสิ่งที่สงสัย
ที่สงสัยเป็นสิ่งที่สงสัย
คุณภาพธรรมดาเป็นสิ่งที่สงสัย
คุณภาพธรรมดาเป็นสิ่งที่สงสัย

เพื่อเฝ้าระวังเปรียส
แต่ว่าความนึกถึงของเฉพาะนี้
ที่ถูกออกจากแต่ละประเทศ
คือการร่วมในประสุนที่
และการมีเสนอทุกประวัติศาสตร์

การสร้างขนาดนี้จากโลกการ์บอนตามนี้
ที่เป็นอันตรายที่ไม่เป็นผู้หญิง
เมื่อหน่วยปีก่อนชีวิตเชียร์จัดแก่ดินสินคอนทรัพย์
อย่างในคุณภาพปกติส่วนการส่งความการดักหนัก